เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ที่เรามาเล่าอีก
เพราะว่ายังไม่มีความคืบหน้าทางคดีทางผู้เสียหายเขาบอกว่าตามเรื่องให้หน่อย
หน้าร้านส้มตำที่นนทบุรีนะคะ จะเห็นว่ามีผู้ชายมายืนอยู่หน้าร้านหลายคนนะคะ ครับ
แล้วก็เหมือนกับพูดท้าทายทางเจ้าของร้านขายส้มตำ
เจ้าของเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ตะโกนกลับไปในลักษณะที่ว่าสู้อะไรไม่ได้หรอก
แต่สุดท้ายมันมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันก่อนดีกว่า
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะจะมีผู้ชายกลุ่มนึงอะค่ะ
ยืนอยู่หน้าร้านขายส้มตำร้านนี้แล้วเสียงผู้หญิงที่ได้ยินน่ะก็คือเสียงเจ้าของร้านนั่นแหละ
ตะโกนกลับไปในลักษณะที่ว่าโอ้โหจะไปสู้ได้ยังไงเธอเป็นผู้หญิงเนาะ
แล้วก็ผู้ชายมากันตั้งหลายคนครับเนี่ยเนี่ยไม่มีพวกหรอกเนี่ยเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นที่หน้าร้านเพราะว่ามีเสียงดัง
เหตุการณ์ตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วอะค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพบางกรวยนนทบุรีทำไมทำคดีช้าหรือเปล่าหรืออย่างไร
ตอนนี้ปีหกสี่แล้วทำไมมันยังไม่คืบหน้า

เราเลยตามให้นะคะเราคุยกับเจ้าของร้านส้มตำตามคลิปภาพนี้ค่ะ
ขอใช้นามสมมุติเรียกเธอว่านางกอล์ฟนะคะคุยทางโทรศัพท์
เธอเล่าให้ฟังว่าคือเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยมันเกิดจากเพื่อนบ้านเมา
บุกมาทำร้ายแฟนเธอในร้านคือต่อยจนปากแตกอะ
แล้วก็ทำลายข้าวของในร้านพังเสียหายไปหมดเลย
วันนั้นแฟนเธอต่อยสวนกลับไป ฝ่ายคู่กรณีก็เลยบาดเจ็บไปด้วย
แต่ว่าก็มีการแจ้งความนะคะคือฝั่งนั้นน่ะแจ้งความก่อนหน้าฝั่งเธอ
จากนั้นกลายเป็นว่ามาเรื่อยเลยอะบุกมาทำร้ายเรื่อยเลย
สาเหตุก็คือเพื่อนบ้านมีปัญหากับเจ้าของบ้านอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาแล้วเธอเช่า
ขายส้มตำอยู่คูหานึง แล้วคูหาที่เธอเช่าอะมันอยู่ตรงกลาง
ระหว่างบ้านคู่กรณีกับบ้านแม่ของเขา ซึ่งเขาต้องการจะซื้อบ้านที่เธอเช่า
จากเจ้าของบ้านในราคาถูกจะได้พื้นที่ต่อกัน
แต่เจ้าของบ้านไม่ขายเธอบอกว่าแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเธอ
เธอเป็นแค่คนไปเช่าขายส้มตำอะแล้วกลายเป็นว่าเธอถูกหาเรื่องถูกทำร้ายไปด้วย
ไม่ใช่แค่นี้นะคะทำร้ายลูกค้าที่มากินส้มตำร้านเธอด้วยอะค่ะ
ครับ เรื่องแล้วรอบสองเนี่ยแฟนไม่ออกไปสักพักลูกค้า
ลูกค้าประจำมาก็ไปตีลูกค้าประจำของเราอีก
จนสาหัสจนเจ็บอะบาดเจ็บ อืม จะเอาคัตเตอร์ปาดคอเขา อืม
เขาก็สะบัดหน้าหนีเขามาปาดเขาตรงหูตรงแก้มหูอะ อืม ใช่
ตอนตอนที่เขา ลูกค้าก็ไปแจ้งความคดีก็ไม่คืบหน้าเหมือนกัน
บ้านบ้านหนูอยู่ตรงกลางนะครับ อู่รถอู่รถลูกเขาอยู่ข้างข้างอีกข้างหนึ่ง
บ้านแม่เขาอยู่อีกข้างหนึ่งมันพื้นที่เขาอยู่สองข้างเลยอะพี่
เราอยู่ตรงกลางคือสาเหตุที่ลึกจริงจริงน่ะ
คือมันอยากจะซื้อบ้านหลังนั้นแต่อยากซื้อราคาถูกเจ้าของบ้านไม่ขาย
สุดท้ายทางร้านส้มตำทางลูกค้าร้านส้มตำแจ้งความกันหมดนะคะ
แต่เหมือนกับว่าคดีไม่คืบหน้าเธอบอกว่าก็อยู่กันอย่างหวาดกลัวค่ะ
ก็ตัดสินใจว่ายังไงดีหรือว่าต้องย้ายออกไปเนี่ย
เธอก็มีเอกสารการแจ้งความให้ดูนะคะเดี๋ยวก็ต้องฝากทางตำรวจสน.
สภบางกรวยที่นนทบุรีหน่อยนะคะเผื่อทางตำรวจจะมีอะไรชี้แจง